ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าให้คดีที่เกิดขึ้นกับหญิงสาว ยี่สิบห้า ปีคนหนึ่งเมื่อวานนี้
เพราะว่าเมื่อวานนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ต้องหาคือใครวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธอมีอดีตสามีมีลูกด้วยกันสองคน
แต่ขอเลิกไปเพราะว่าทนไม่ไหวถูกซ้อมถูกทำร้ายนะครับ
เธอก็เลิกไปลูกคนโตเนี่ยไปอยู่กับเธออายุสิบขวบและเธอมีแฟนใหม่
แต่มีลูกคนเล็กอายุสามขวบอยู่กับอดีตสามีบ้านอยู่แถวชุมชนวัดไซที่บางขุนเทียน ค่ะ
เธอจะมาเยี่ยมลูกอายุสองขวบคนเล็กเนี่ยมาแทบทุกวัน
เมื่อวานก็มาขี่จักรยานยนต์มาหาลูกแต่ปรากฏว่า เธอถูกยิงเสียชีวิตอยู่
กระสุนเข้าศีรษะนะฮะ อดีตสามีบอกผมไม่รู้เรื่อง ใช่ค่ะ ไม่รู้เรื่องเลยทำงานไม่เกี่ยวกัน
ผมไม่อยู่บ้านด้วยตอนนั้นผมอุ้มลูกคนเล็กไปที่อื่นลูกที่เกิดด้วยกันเนี่ย
ส่วนเจ้าของบ้านคือแม่ของอดีตสามีเธอเนี่ยเป็นลูกสะพ้าย ค่ะ
แม่เขาไปทำงานเขาบอกเขาก็ไม่รู้เรื่อง
ล่าสุดเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับแต่นี่คือภาพของแฟนคนปัจจุบันของผู้ตาย
ผู้ตายชื่อนางสาวชรินทรบุญนาคอายุ๒๕
เสียชีวิตที่บ้านของสามีเก่าในชุมชนวัดไซถนนเอกชัยซอยยี่สิบเจ็ดเขตบางขุนเทียน
นี่เป็นหนึ่งนะครับแฟนนุ่มวันนี้ไปรับศพมาจากโรงพยาบาลนะฮะ
นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสิงห์ย่านจอมทอง
เขาบอกเขาทำใจไม่ได้นั่งร้องไห้ตลอดเวลา
ผม ไปไม่เป็นเลยพี่
ใช่ครับเพื่อผู้หญิงนะพี่
เขาบอกว่า

ครับที่อยู่ในใจผมตลอดเวลาครับพี่
ผมไม่รู้เหมือนกันครับคือ ผมไม่รู้ว่า

ถ้าคุณรักเขาจริงคุณต้องตามเขาไปดิ

วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ชุมชนวัดไซนะครับท่านผู้ชมครับ
พื้นที่เกิดเหตุ บ้านของอดีตสามีของผู้ตาย ค่ะ
อดีตสามีของผู้ตายเนี่ยชื่อนายวัชริน

เมื่อวานเนี่ยตำรวจคุมตัวไปสอบนะ

เขาไม่เกี่ยวข้องจริงนะครับ
เขาไม่อยู่บ้านเขาพาลูกไปข้างนอกนะฮะ
ส่วนแม่เนี่ยก็ไม่อยู่บ้านเหมือนกันไปทำงาน

ตอนที่แอมแอมคือนางสาวชุรินทรที่เสียชีวิต
ยังอยู่กับลูกชายเนี่ยเขามีปัญหาทะเลาะกันนะครับ
ลูกชายก็ชอบตบตีอดีตภรรยาบ่อยนะ
แต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายออกไปทำงานตั้งแต่เช้า
โดยพาลูกสาววัยสองขวบที่เกิดด้วยกันไปด้วย
เมื่อวานก็เกิดเหตุขึ้นเธอก็ไม่รู้

อยู่ได้ยินเสียงประตูห้องเนี่ยมันเปิด

เดี๋ยวฟังนะฮะ ช่วงแรกไม่รู้เพราะลูกเป็นคนที่เงียบไม่พูดไม่เคยให้แม่
ไม่สบายใจเด็กคนนี้แบบไม่พูดพอช่วงหลังหลัง
เราจะรู้และเห็นแล้วแบบโอ้โหเคยจับเลิกหลายครั้งแล้วมันก็ดีกันลูกเราเด็กอะเนอะเอ็กอะมั่นใจได้คิดเองนะ
ก็ต้องเป็นมันอะไม่มันจะเป็นใคร อ่ามันก็ต้องเป็นมันอยู่แล้ว ต้องเป็นมันแม่คิดเป็นมันสรุปเลยคิดว่าเป็นมันร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ
ที่มีข้อมูลที่เขาบอกนะบอกว่า

นะก็เลยเชื่อว่าเอ็กซ์สามีเก่าของผู้ตายต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่
หวาตื่น ตลอดเวลาเลยค่ะ ทั้งเนี่ยกินข้าวไม่ได้เลย เพราะเรากุ้มใจทั้งลูกชายด้วยทั้งหลานสาวด้วยว่า เขาไม่น่ามาเสียชีวิตเรารักเขาเราเห็นเขามาตั้งตัวเด็กๆเป็นเด็กๆเลยอะ
บางครั้ง เมื่อกี้ เสียงประตูเปิดอยู่ในห้องเอี๊ยด เต็มเต็มหูเลย
กลัวกลัวทั้งคืนเลยไม่มีใครได้ยินเลยมีฉันได้ยินคนเดียว ดูสิเสียงดังด้วยนะ
เล็กเขาก็เรียกน้าเอ็กน้าเอ็ก เดี๋ยวนี้พอเขาเป็นผมเขาเรียก เอ็ก เอ็ก

โมโห พูดเถียงไม่ได้เถียง ลงมือลงไม้เลยเป็นคนอย่างนี้หัวร้อนเรื่องจริงค่ะ
หนักสุดแค่ไหนแม่
มันก็อารวาสเฟี่ยงของพังตู้เตอร์พังเนี่ยตรงเนี้ยแหกเลยไปเย็บเป็นตะขาบเลยค่ะ

เนี้ยครั้งหนึ่งเขาใช้อาวุธไหมหรือใช้มือนี่แหละ
คงจะเป็นมีดนะอย่าด่วนตัดสินใจที่เรามองไม่เห็นนะว่าเขาเป็นคนกระทำ
เพราะว่ามันก็ไม่ มีปืนไหมบอกผมบอกผมไม่มีครับ
ผมก็ถามว่าเขามีเรื่องกับใครเขาบอกเขาบอกพี่เอาไปทำธุระเนี่ย
ถามว่ามีไหมเขาก็จะเอาให้ได้อย่างนี้แต่ผมไม่มีครับปืน
มีส่วนนะครับ คือในเอ็กซ์เนี่ยที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ค่ะตำรวจเรียกไปสอบตั้งแต่เมื่อวานตอนค่ำนะฮะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้นี่ฮะตอนที่เขาเดินเข้ามาเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามค่ะเขาบอกผมไม่เกี่ยว
ผมพาลูกสองขวบออกไปนอกบ้าน แล้วก็สอบมาทั้งคืนนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
แล้วก็มีข้อความทำนองเรื่องไม่ว่ายังไงก็จะรออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ทำนองว่ายังรักอยู่ยังรออยู่อะไรแบบนี้นะคะ

จนกระทั่งทุ่มครึ่งวันนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วยอมรับสารภาพนะคะว่า
เป็นคนก่อเหตุจริงแล้วก่อเหตุกับลูกของตัวเอง
ซึ่งเป็นลูกที่เกิดกับภรรยาเก่าก่อนที่จะมาคบกับผู้ตาย
คือลูกกับภรรยาใหม่ที่เป็นผู้ตายเนี่ยไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ลูกเนี่ยอายุยี่สิบสาม ใช่ค่ะอืมคนยิงคือลูกนะคะ
อ๋อเหรอฮะเพราะว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันกับกันกับนางสาวแอมคนตายอยู่แล้ว
ครับ อ่าคือเมื่อวานนี้มีภาพทั้งทั้งพ่อทั้งลูกอะ นี่ค่ะ
นะที่เป็นลูกของในเอ็กซ์ที่เกิดกับภรรยาเก่าอะนะฮะ
คือลูกบอกว่าแค้นแทนพ่อเพราะว่าก็อยู่กันมามีลูกด้วยกันสองคนแล้ว
ทำไมถึงยังแบบทิ้งพ่อไปมีแฟนใหม่ ครับอ่าสุดท้ายก็ถูก
รับสารภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นภาพที่สัมภาษณ์กันเมื่อวานแล้วปฏิเสธเอาไว้นะครับ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็รับสารภาพแล้ว กลายเป็นลูกยิงด้วยนะ
เดี๋ยวรอความคืบหน้ากันต่อไปนะฮะ